สำหรับกรณีของคุณเบนเรสซิ่งและคุณแพทณปภาเมื่อวานก็คือโครม
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันค่ะคุณเบนเรสซิ่งโพสต์ที่บอกว่าจะเอาปืนมา
ขออะไรนะซื้อปืนเก้ามมนะคะจะมาระเบิดสมองตัวเอง

ตกตกใจกันค่ะซึ่งก็ตามกันตลอดทั้งวัน
แล้วก็ตามไปที่คุณแพทย์นับประพานะคะซึ่งก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตกตกใจเหมือนกัน
คือพี่เบนเขาเครียดแหละด้วยกระแสข่าวหลายต่อหลายอย่าง
ซึ่งเขาก็โกรธมากนะคะก็คุณแพทย์บอกว่า
ยังไม่ได้คุยกับคุณเบ้นแต่ก็ตกใจเหมือนกัน

ใช้สถานะว่าผัวเมียนะอันนี้พูดตามข่าวค่ะ
ซึ่งคุณเบ้นนะคะก็โทรกลับหาดิฉันนี่แหละค่ะ
ถ้าคุณเบ้นได้อยู่ก็รายงานตามนั้นเลยค่ะ
ก็บอกว่าเขาก็เครียดจริงแหละ

มีคลิปหนึ่งที่เล่นกับแมงสาปปอมก็น่ารักนะคะ

แล้ววันนี้ค่ะคุณเบ้นนะคะบอกว่า
ถ้าเพจดังที่ไปเขียนข่าวเขาที่บอกว่าควงแฟนเก่าไปเที่ยวผับ
แพทย์จะเลิกเนี่ยไม่โทรกลับมาเขาฟ้องแน่นอน
แพทย์นะคะก็ไปเมืองจีนค่ะวันนี้ก็ลาแชร์ข่าวเช่นเดียวกันนะคะกลับมาอีกทีวันจันทร์เลยค่ะก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ด้วยละกันนะคะ